ไม่มีครับ
อะไรไหม

ผลการตัดสินเรา

ขัดแย้งตรงไหนหรืออะไรครับ เดี๋ยว

ไม่เห็นด้วยอะไรยังไงนะขออนุญาตขออนุญาต ในส่วนของคุณเปรม
ชัยเองมีมีมี มีความ มีความ

เอ๊ะทำไมทำคดีของคุณเปรมชัยเองเนี่ยไม่ไม่โดนเรื่อง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนายจะให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวทนายจะให้สัมภาษณ์นะครับ หลังผลออกมารู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ สบายสบายใจมากขึ้นไหมครับ ขอขอขอขออนุญาตนิดนึงนะครับขอขออนุญาตนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทนายจะให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทีมทนาย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทีมทนายจะให้สัมภาษณ์นะขอโทษทีครับ มีอะไรที่อยาก ในวันนี้ไหมครับคุณเปรมชัยครับ
อย่างเดียว ผมขอโทษครับ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวดันเดี๋ยวลงทางกล้อง ในส่วนของคุณเปรมชัยเองมีมีมี

ครับ ขออนุญาตนิดนึงครับขออนุญาตนิดนึงครับ ระวังท่านทนาย เอ๊ะทำไมทำคดีของคุณ

ท่านก็มีเหตุผลในคำพิพากษาอยู่
แล้วนะครับนะฮะ ครับ แต่ว่า อ่า โอเค